ยังอยู่ที่เรื่องของน้ำเรื่องราวของน้องเมย์ครับนะฮะ
เด็กอายุเพียงหนึ่งขวบเก้าเดือนที่หายออกไปจากอกพ่อที่นอนอยู่ที่บ้าน
สุดท้ายไร้ปฏิหารเพราะว่าไปเจอร่างแล้วอยู่ห่างจากฝั่งเพียงสิบเมตรเท่านั้น
เหตุการณ์นี้ทุกคนในครอบครัวร้องไห้เสียใจเช่นเดียวกันไปดูภาพนาทีนั้นเลยครับ

ร่วมกระตันยูลบบุรีฮะไปเจอร่างของน้องเมย์ลอยขึ้นมาอยู่ที่กอผักตบนะฮะไม่ต่างจากพ่อแม่ญาติพี่น้องทุกคนก็ร้อง
ด้วยความเสียใจทั้งนั้นแหละครับสภาพของน้องเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมคว่ำหน้า
อยู่ในน้ำแขนขาก็กางออกนะครับสวมเสื้อสีขาวแล้วก็กางเกงขาสั้นสี
รุ้งที่น้องใส่นั่นแหละครับนะซึ่งเป็นชุดสุดท้ายก่อนหายตัวไปซึ่งก็
ตรงกับคำให้การของคุณพ่อคุณแม่คือน้องหายออกจากบ้านไปตั้งแต่
เอ็ดโมงของยี่สิบแปดกันยายนตอนนั้นน่ะนะฮะหลังนอนดูดนมเสร็จเล่นมือถือใน
อกพ่อก็เผลอหลับกันไปด้วยความที่เพลียคุณพ่อก็หลับด้วยนะคุณพ่อออก
กะมาจากโรงงานตอนเช้าจนกระทั่ง เอตื่นมาลูกหายไปไหนนะสุดท้ายไปเจอ
น้องเมื่อวานนะวันที่สามสิบกันยายนตอนเก้านาฬิกาสามสิบสองนาทีน้อง
ขึ้นมาอยู่ที่กอผักตบห่างจากตลิ่งหลังบ้านเพียงสิบเมตรเท่านั้น
ตำรวจสภบ้านกลุ่มเข้าไปตรวจสอบร่างกายของน้องแล้วก็ส่งศพไป
ขณะที่ยายโสภากับตาเสาคำนะฮะตายายของน้องและญาติญาติก็นิมนต์พระ
มาทำพิธีเชิญโดยวิญญาณของน้อง
โดยคุณตาถือขวดนมแล้วก็เอาทูบไปจุดที่บริเวณพบศพของหลานด้วย
พร้อมกับบอกด้วยว่าเมินขึ้นมาลูกตาจะพาไปวัดนะลูกนะ
ชาติหน้าให้เกิดมาเป็นหลานตาอีกนะนะ
ซึ่งตาพูดไปแกก็ร้องไห้พัฒนาถึงหลานของแก
ไปแกก็ด้วยความรักความหลงหลานด้วย
เด็กกำลังน่ารักนะขวบเดียวนะครับ
คืองานศพของน้องครับจัดขึ้นที่
วัดบ้านดาบนะฮะตำบลโก่งธนูอำเภอเมืองที่ลบบุรี

ทางครอบครัวจัดพิธีการสวดสามวันนะครับ
แล้วก็เดี๋ยววันจันทร์เนี่ยจะมีการชาปนกิจเลยละกันนะครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ต้องฝากผู้ปกครอง
คุณพ่อคุณแม่ต้องดูแลบุตรหลานให้ดี
นะครับ โดยเฉพาะบ้านที่มีแหล่งน้ำอยู่ใกล้ๆอะนะ
ใช่เราไม่รู้ว่าเด็กเขาจะลงไปเมื่อไหร่อะไรยังไงอย่างนี้นะฮะ